คือสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นรวมไปถึงพวกเราอยากเห็นเนี่ย
คือเจตจำนงของประชาชนที่ถูกสะท้อนผ่านการเลือกตั้ง
มันต้องมีความหมายไม่งั้นการเลือกตั้งมันไม่มีความหมาย
แต่คราวนี้ปัญหาก็คือว่ากติกาเนี่ย
มันได้ทำให้เจตจำนงของประชาชนนั้นต้องพ่ายแพ้ นะ
เพราะมีกระบวนการในการใช้กฎหมายให้กลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง
แล้วมันก็ทำให้เรื่องของอภินิหารกฎหมายทำลายเจตจำนงของประชาชน
แล้วสุดท้ายกติกาที่มันออกแบบมาให้ประชาชนแพ้เนี่ย
มันก็ทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าเสียงข้างมากที่มีอำนาจน้อย

นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นได้ว่าสวเนี่ยนะหรือแม้กระทั่งองคาพยพอื่นๆนะครับ
ที่พยายามจะสกัดขัดขวางเจตจำนงประชาชนตรงนี้
ก็คือการต่อสู้กับเสียงข้างมากที่มาจากประชาชน

เช่นมีสวบางท่านออกมาบอกว่า เสียงที่พรรคก้าวไกลได้รับนั้นเป็นเสียงข้างน้อย
อุ้ย มีสวบางท่านออกมาพูดอย่างนี้
ผมก็ได้ยินนึกไม่ถึงว่าพูดได้นะ

เมื่อเทียบกับอีกตั้งสี่สิบล้านเสียงแน่
อืมมีบางคนจาก
นี่คือความพยายามในการทำลายความชอบธรรมของเสียงข้างมากนะฮะ
ซึ่งตรงนี้คือประเด็นที่มันทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองในสังคมไทย
แสดงว่าอาจารย์ทั้งสองท่านมองว่ายังไงระบบมันควรเดินไปก่อน นะฮะ ต้องเดิน
สุดท้ายแล้วฮะ คิดว่าประเมินแล้วเนี่ยแนวโน้มต่างเนี่ย
นายกเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยเชิญมากันอีกครั้งหนึ่งเรื่องนายกนะโหวตนายก
เอาประธานสภาก่อนสุดท้ายปลายทางอาจารย์ทั้งสองท่านคิดว่าใครจะได้ตำแหน่งประธานสภา

ผมมันก็ยืนอยู่ข้างผมว่าประชาชนตัดสินใจแล้ว
และผมก็เห็นด้วยว่าประธานสภาควรอยู่กับก้าวไกร

เชื่อว่าการเมืองมีส่วนจะช่วยทำให้สองพักคุยกันได้

สุดท้ายจบที่ฟรีโหวตเพราะวันนี้เป้าหมายของเพื่อไทยไม่ได้อยู่เพียงแค่ประธานสภา
แต่อยู่เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลด้วย
โอ้ถ้าฟรีโหวตนี่วนมาที่อาจารย์สุขุมเลยนะเนี่ยที่บอกเอาไว้เนี่ย

ขอบคุณอาจารย์สุขุมขอบคุณอาจารย์ชุติพรครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวัน
จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญ
ก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์
ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่